บุคคลใหณภิกษาหุ้นฐา

คุณผู้ชมครับในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา

ว่าต้องเจอกับฝนฟ้าขนองอย่างหนักเลยทีเดียว

เพราะว่านอกจากจะส่งผลต่อการใช้ชีวิตการเดินทาง
ไม่ว่าจะเป็นทางบกทางเรือทางอากาศแล้ว
ยังส่งผลต่อเกษตรกรในแต่ละพื้นที่อีกด้วยนะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปต้องเตรียมรับมืออย่างไรกันบ้าง

คุณผู้ชมครับตอนนี้ปัจจัยหลักๆที่ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศเมืองไทยของเรา

อย่างแรกก็คือกระแสลมตะวันตกเฉียงใต้

ที่ตอนนี้มีกำลังปานกลางพัดปก
กลุ่มบริเวณอ่าวเบงกอบริเวณฝั่งอันดามันภาคใต้
รวมไปถึงอ่าวไทยตอนนี้ทำให้คลื่นสูง
แล้วก็มีฝนตกกระจายในหลายพื้นที่
เท่านั้นยังไม่พอนะครับบริเวณทางตอนบน
อย่างบริเวณอ่าวตังเกียรวมไปถึงบริเวณประเทศเวียดนาม

ก็มีการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำ
หรือว่าห่อมฝนหย่อมใหญ่บริเวณดังกล่าวเช่นเดียวกัน
สามารถที่จะเหนียวนำทำให้เกิดกลุ่มฝนและกลุ่มฝนเหล่านี้
สามารถที่จะเคลื่อนเข้ามาตกในบริเวณพื้นที่
ทางฝั่งตะวันออกของภาคเหนือรวมไปถึงอีสานตอนบนด้วย
นี่คือสถานการณ์ฝนที่จะเกิดขึ้นนะครับ

จากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีนะครับ
เป็นการคำนวณปริมาณน้ำฝนสะสม
หลังจากนี้เป็นต้นไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ก็คือสองทุ่มคืนนี้ไปจนถึงสองทุ่มวันพรุ่งนี้นะครับ

ส่วนใหญ่นั้นจะเน้นตกในบริเวณพื้นที่

แต่ว่าจะอยู่นอกประเทศในแถวประเทศพม่านะครับ

อกจากนี้ยังมีในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง

รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบน
แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องระวังหน่อยในระยะนี้นะครับ
เพราะว่ากระแสลมที่แรงก็จะทำให้คลื่นสูง
โดยเฉพาะตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สิบแปด มิถุนายนนี้นะครับ

สีเขียวเป็นบริเวณที่มีคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรนะครับ
สังเกตว่าปกคลุมเป็นวงกว้างเลยทีเดียว

ในพื้นที่อันดามันตอนบนถึงตอนกลาง

ดังนั้นชาวเรือที่จะออกเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวังเรือเล็ก
ก่อนที่จะออกเดินเรือต้องตรวจสอบสภาพอากาศทุกครั้ง
เพราะว่าคลื่นที่แรงรวมไปถึงบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองอาจจะทำให้เกิดอันตรายเกิดขึ้นได้นี่คือ
การใช้ชีวิตครับส่วนเกษตรกรในแต่ละพื้นที่สุดสัปดาห์ที่ผ่านมามีฝนตกหนักนะครับแต่ว่าหลายพื้นที่นั้นฝนก็ตกน้อยการเตรียมตัวรับมือถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเลยทีเดียวเพื่อที่จะลดความสูญเสียที่เกิดขึ้นในช่วงเจ็ดวันที่ผ่านมาหลายพื้นที่ของประเทศไทยมีฝนตก
โดยเฉพาะภาคเหนือภาคอีสานแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
ส่วนในช่วงเจ็ดวันข้างหน้าไม่มีโอกาสฝนตก
แต่ว่าภาพรวมปริมาณฝนนั้นก็ยังไม่เพียงพอต่อความต้องการของพืช
โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคกลางภาคใต้
เกษตรกรควรให้น้ำแก่พืชอย่างเหมาะสม
แล้วก็ให้น้ำอย่างประหยัดเช่นให้น้ำบริเวณทรงพุ่ม
หรือว่าวิธีน้ำหยดรวมทั้งกำจัดวัชพืชบริเวณโคนต้น
เพื่อไม่ให้แย่งอาหารแล้วก็น้ำจากต้นพืช
โดยเฉพาะไม้ผลที่อยู่ในระยะเจริญเติบโตทางผล
หากได้รับน้ำไม่เพียงพอก็จะทำให้ผลร่วงหล่นแคระแก่น

ดังนั้นการบริหารจัดการน้ำนั้นถือว่าเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็จำเป็นเลยทีเดียว
ทั้งหมดนี่คือจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้ครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ